ไปดูคู่สามีภรรยาคุณกายกับคุณฮารุ
เขาไปถ่ายทำรายการที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ซึ่งไปเจอกับเหตุการณ์ที่คู่รักเนี่ยเขาทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
จนถึงขั้นลงไม้ลงมือนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์พร้อมกันก่อนเลยค่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมคือเป็นภาพเหตุการณ์ที่ผู้ชายเขาทำร้ายคุณผู้หญิง
ผู้หญิงเนี่ยใส่เสื้อสีเทานะไม่ใช่ผู้หญิงคนที่ยืนอยู่
คือก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพคือผู้หญิงร่วงลงไปแล้วอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ
ฮารุเขาเล่าเหตุการณ์เอาไว้แบบนี้ค่ะ
บอกว่าระหว่างถ่ายทำได้ยินเสียงแฟนคู่นี้เนี่ยทะเลาะโวยวายทุบโต๊ะตั้งแต่เริ่มถ่าย
พอถ่ายเกือบเสร็จผู้ชายเริ่มลงไม้ลงมือกับผู้หญิงรุนแรงขึ้นเรื่อย
สงสารผู้หญิงมากร้องไห้เกือบชั่วโมง
กายและทีมงานก็พยายามห้ามไม่ให้รุนแรงกว่านี้
กลัวก็แต่สามีที่อารมณ์ขึ้นมากเลย
ใครรู้ช่วยบอกหน่อยผู้ชายผู้หญิงในคลิปคือใคร
อันนี้คือสิ่งที่ฮารุโพสต์นะคะ
จากภาพเนี่ยจะเห็นเลยว่ากายก็พยายามเข้าไปห้ามเนี่ยวงแดงก็คือคุณกายนะคะ
แต่เหตุการณ์ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้น
โดยภายหลังที่ฮารุโพสต์คลิปดังกล่าวค่ะ
ในคอมเมนต์เนี่ยก็มีข้อความของดาราสาวหมิวสิริลพัฒน์เข้ามาบอกว่า
คนในเหตุการณ์เนี่ยเป็นรุ่นน้องของเธอเอง
ตอนนี้เนี่ยรุ่นน้องของเธอค่อนข้างเครียดเพราะว่ามีคนเห็นภาพที่เกิดขึ้นเยอะ

มีคนแชร์กันเห็นภาพกันเยอะอะไรแบบนี้

ติดต่อไปที่คุณกายรัชานนท์แต่ว่ายังติดต่อไม่ได้
ก็เลยสอบถามไปที่ดาราสาวหมิวสิริรพัฒน์
บอกว่าน้องผู้หญิงเนี่ยเป็นรุ่นน้องที่เรียนปริญญาโทด้วยกัน
ตอนนี้รุ่นน้องกับแฟนก็น่าจะโอเคแล้ว
และคิดว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรนะคะ
ก็คงจะดีกันแล้วแหละหรือว่าปรับความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะที่แบบว่าคือถ้าไม่มีคนเข้าไปห้ามปราม
สมมุตินะสมมุติว่าไม่มีกายเข้าไปห้าม

หรือมีน้องผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีอมชมพูเข้าไปห้าม
ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายไปสักแค่ไหนนะคะ
เพราะฉะนั้นนะยุคนี้สมัยนี้คนใจร้อนจังเลยนะคะคุณผู้ชมต้องใจเย็นกันหน่อยนะคะ
ถึงแม้ว่าจะรักกันจะมีเรื่องบาดหมางอะไรกันก็ต้องค่อยพูดค่อยจาเนาะ
ยังไงก็แล้วแต่ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบแล้วคนเป็นแฟนกันอยู่ข้างนอกนะคะ
ก็ระวังพฤติกรรมนิดนึงอย่าทะเลาะกันด้านนอกเลยอย่าทะเลาะกันข้างนอกนอกบ้านเลยมันไม่ดีนะคะ
พอเวลาดีกันแล้วเนี่ยภาพที่มันหลงเหลืออยู่เนี่ยมันตอกย้ำนะให้ช้ำใจ